กินล้างบาง
กินล้างบาง

แม่ แม่ แม่

เหมือนเมืองนอกอะเอาตรงนะเหมือนซานฟาน

ซาฟารีเวิลด์

สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่ที่
อยู่กลางป่าด้วยครับอยู่จังหวัดนคร
นายกนะครับผม นครนายกมีดีอะไรห่างจากเมืองกรุงมาไม่ไกล
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้เราไปถ่ายทำที่ตลาดไม่ได้นะครับผม
เราก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักร้านอาหารที่ดังเด็ดโดนนะครับผมมา
สำหรับร้านดังนะครับใครไปใครมาก็ต้องแวะนะครับ
เพราะว่ามันดังดังนะครับผมสำหรับร้านเด็ดของเรานะครับผม
การันตีความอร่อยในรสชาติส่วนร้านโดนของเราครับผม
ใครไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกเพราะว่ามันโดนใจนะครับผม
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
พบกับพี่ชายของผมเลยครับพี่เสนา
โอ้ย โอ้ย
มาเหมือนทาซานเลยครับ ทาซานฮะทาซานโอ้โห เป็นไงครับพี่ เป็นไงครับ ดีมากเลยนี่คุณพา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
คอนเซ็ปต์ร้านดังเด็ดโดน
ที่มีชื่อว่าเฟื่องคาเฟ่
ริมเขาอัดแน่นไปด้วยความร่มรื่นของธรรมชาติ
ตกแต่งในสไตล์โคโลเนียน
ให้ความรู้สึกอบอุ่นที่นั่งมีหลายมุมทั้งในร้านและในสวน
ส่วนจุดเด่นคือเมนูอาหารและขนมไทยที่มีทั้งจานเดี่ยวและเป็นสำรับ
ส่วนขนมไทยและเครื่องดื่มต่างบอกเลยว่าน่าทานจนเลือกไม่ถูกเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านเฟื่องคาเฟ่นะครับผม
เป็นร้านโดนประจำวันนี้นะครับผม
บอกได้เลยว่าใครที่มาร้านนี้นะครับเหมือนได้โดนสองต่อ
สองเด้งอย่างเงี้ยสองเด้งเลยครับผมโอ้โหเอ่ยเอ่ยเอ่ย
ก้มต่ำมาก้มต่ำมาก้มต่ำมาเออคุณไม่ต้องก้มฮะ
ผมต่ำอยู่แล้วคุณยิ่งก้มดูผมตัวเล็กน่ะ ในร้านเฟื่องคาเฟ่นะครับ
เป็นร้านโดนประจำวันนี้นะครับใครที่มาร้านนี้ครับ
บอกได้เลยว่าจะโดนสองโดนสองต่อครับผมและโดนแรกของเรานะครับผม
บรรยากาศโอ้โหสวยงามมากแล้วก็น่าพาน้องเค้กส้มมาถ่ายรูป
จิบกาแฟไปแล้วก็เดินรอบ คุณคุณไม่มีความรักคุณไม่รู้หรอก
คุณไม่รู้หรอก มันจะหวานขนาดไหน เอ้ย อ่า และโดนที่สองของเรานะครับ
อะไรล่ะได้ยินข่าวมาว่าพี่หอยนะครับชอบแบบให้คุณแม่ทำกับข้าวให้ทาน
เฮ้ยคุณคุณรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย บ้าเลยผมไม่เคยบอกใครเลยเนี่ย
ผมไปถามทีมงานมาครับ และโดนที่สองของเราก็เลยแบบ
จะจัดให้แบบได้ทานฝีมือของคุณแม่อะไร ประมาณนี้ คือหมายถึงว่ามาทานที่นี่แล้วเหมือน
เป็นรถมือของแม่ผม เฮ้ยผมไม่เชื่อ ใช่ครับผม ไม่เชื่อก็กลับไปสิครับ
ไม่เชื่อ ไม่ล้อเล่นครับผมไม่เชื่อต้องเข้าไปชิมก่อน
ไม่ชอบเลยอะพิธีกรไม่ง้อแขกเลย ไม่เชื่อต้องเข้าไปดูก่อน
ต้องจัดหน่อยแล้ว เชิญครับ ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะป้าเล็กนะคะเป็นเจ้าของร้านเฟื่องคาเฟ่
ซึ่งเป็นร้านสไตล์ colonial จัดอาหารพิเศษพิเศษสำหรับคนมาเที่ยว
แล้วก็ให้รู้สึกว่าร้านเราพิเศษกว่าที่อื่น
เมนูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคุณลูกค้าที่จะมาที่นี่
รับรองว่าอร่อยเฉียบแน่นอนค่ะ
ว้าว
พี่หอยครับผมและที่นี่นะครับมีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน
ก่อนที่เราจะไปทานอาหารหวานเรามาทานอาหารคาว
เอาอาหารคาวก่อนอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับนี่เลยสำหรับโบราณบ้านเฟื่องครับ
นี่ที่คุณบอกว่า

คุณบอกว่าผมเนี่ยจะได้กินอาหารไข่ฝีมือแม่คืนนี้

แกงใต้ แกงใต้
แม่ทำให้กินบ่อยมาก

ไปเรียนการแสดงเอาครูเงาะมาใช้ใช้ศักยภาพตรงนี้นะครับผม
นี่หมูผัดกะปิจ้า

อันนี้เจอกันอีกแล้ว
เออช่วงนี้เขาไม่ได้ทำอาหารกินอะไรเลย

โอ้โหคุณไม่เล่นลิเกเหรอเรา?

และสุดท้ายนะครับบอกได้เลยว่า

เป็นอาหารที่หาทานยากมาก

สำหรับโบราณบ้านเฟื่อง
สำหรับที่อัดแน่นด้วยเมนูจากทางใต้ที่หลากหลาย

บอกเลยว่าฟินเหมือนแม่มาปรุงให้เลยล่ะครับ

เส้นสปาเกตตี้นุ่ม
เสิร์ฟพร้อมกับกุ้งทอดตัวใหญ่

เผลอแป๊บเดียวเป็นต้องหมดจาน
อีกเมนูหนึ่งครับผมนี่มัสมันทานกับขนมปังปิ้งครับผม
คือต้องบอกว่ามัสมั่นเนี่ยยังโอเค
แต่การที่กินกับพวกขนมปังปิ้งเนี่ยหาทานยากมากใช่
ขนมปังปิ้งร้อนทานกับน้ำมัสมันข้น
แถมตัดรสชาติด้วยความเปรี้ยวขององุ่นหอมกรอบอร่อย
เข้ากันเข้ากันคำเดียวไม่เคยพอ
อะมาเริ่มชิมกันดีกว่าครับ มาเลย ถ้าอย่างนั้นผม ขอเอาสำรับ
อ่าสำหรับโบราณบ้านเฟื่องครับ
แม่ตลอดเลยที่คุณพูดตลอดว่าวันนี้เราจะได้กิน
เราเอาเมนูอื่นมาทาน ไม่เอาของผมอะ

การที่กินแกงส้มกับไข่เค็มเนี่ย มันเข้ากันได้ดี

หมูของกับแกงส้ม

อืม
เฮ้ย นี่ถือว่ากินสปาเกตตี้เป็นนะฮะ
การหมุนแบบนี้นี่ไงเพราะเราหมุนได้ที่แล้ว

ไอ้ยะ อร่อยมาก อืม มีความมันมีความหอม อื้อหือ ตัวเส้น
ก็นุ่ม ผมกินยันหัวเลยครับ
ยันเปลือกเลยนะครับ อืมเอ้ย
เพราะไข่เค็มมันทำให้ดู อื้อหือมันอธิบายไม่ออก

เข้ากันกับเส้นสปาเกตตี้ไข่เค็มแล้วก็กุ้งสามอย่าง มันกุ้งเข้าไปอีก
อร่อยมากและอีกเมนูหนึ่ง ที่แม่ผมทำให้กินบ่อย อ่า

ผมบอกเลยนะหากินยากเอาตรงที่คุณบอกไงคือ
แล้วทุกวัดทุกบ้านก็ต้องมีนะครับพริกน้ำปลาแม่ผมก็ทำให้กินบ่อย
จริงถ้าบ้านไหนทำพริกน้ำปลาไม่อร่อยจบ จบอีช้อยเก็บฉากไปเลย ใช่ อืม
แม่ เค็ม
มัสมั่น มัสมั่นอืมมัสมั่นไก่แม่ แม่
เย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วแม่
เฮ้ยอร่อยมาก
มันอยู่ที่ขนมปังที่เขาย่างย่างได้พอดีเพราะตรงนี้มันจะกรอบ

คุณรู้ไหมที่มันอร่อยเนี่ยมีอยู่อย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น
เขาใส่เม็ดผักชี
มันจะหอมมาก อืม ดีมาก มัสมั่นอะ ตัวน้ำของมันอะโอ้โหแบบ
แล้วมันได้เคี้ยวเม็ดกรุบกรุบกรุบกรุบได้ อร่อยมาก โอ้โห เด็ดทุกเมนูจริงๆครับ
อาหารขาวไปแล้ว ต้องมา อ่าของหวานสิครับ ต้องมาแล้วครับผม
แม่ไม่เคยทำของหวานให้กิน
ว้าว
แล้วก็มาถึงของหวานที่เป็นขนมไทยแบบฟิวชั่น
ซึ่งแต่ละอย่างหน้าตาชวนหวานชวนว้าวแบบนี้
จะมีอะไรบ้างไปชิมกันครับ
ว่านี่ชัดยิ่งเห็นชัดยิ่งเห็นตรงนี้แล้วแบบ
โอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วฮะคุณ เอาเลย ตอนนี้ เริ่มแล้วครับ
เอาทีละเมนูเลยทีละเมนูเลยเมนูแรกเลยนะครับผมนี่เลย
ขนมเปียกปูนวุ้นกะทิจ้าและต่อมานะครับวุ้นผลไม้นะจ๊ะ
ใส่ผลไม้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
มาที่เมนูต่อไปครับผมมูดเค้กบัวลอยไข่เค็มจ้ะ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
ไอ้ส้มๆนี่คือ ไข่เค็ม

นะครับ เราเป็นรายการแรกนะครับผม.
นี่เค้กใบเตยลูกตาลทานกับลูกชุบนะครับผม
เอาเอาคำแรกแล้วเอาคำสุดท้ายคือเค้กชุบได้ไหม
เค้กชุบแล้วก็ เค้กชุบดีกว่าเราตั้งชื่อเค้กชุบ

โอ้ตายแล้ว

อื้อหือ
นะครับมีความหนึบนิดนึงครับ
วุ้นกะทิแบบเค็มครับผมลงตัวมากครับ
มีความหวานเล็กน้อยไม่หวานมากไม่เลี่ยนจนเกินไป
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเมนูนี้นะฮะ
ผมผมยังไม่มีไข่เค็มนะเอาเราลองชิมแบบว่า

ครับเขาน่าจะใช้เกี่ยวกับควันเทียนด้วย
เอาล่ะแต่คราวนี้ผมขอแล้วกันครับ อือหือ

ไอ้ข้างใต้อะมันทำให้มันนัวมากไอ้ข้างใต้อะ
ไอ้ข้างใต้มันกรอบๆแล้วผสมกับไข่เค็ม
ทำให้กินหน่อย ขนมชั้นนะครับ อืมคือ
กินกินแล้วกินขนมชั้นใช่ไหม แล้วก็ต้องมีอารัวด้วย
ทำไมอารัวคืออะไรครับ อารัวคืออันเนี้ยสีม่วงๆเนี่ย

อาลัวมันหอมกลิ่นควันเทียนมาก
เหนียวนุ่มแล้วก็ หอมมาก หอม
เอาเหมือนอันนั้นมา ครับ อืม นี่ อืม

เอาตรงว่ามันดูเหมือนธรรมดา แต่พอมากินแล้ว อ่า
มันเป็นวุ้นที่คือกัดน่ะหวาน

ไม่ได้รสชาติแบบหวานเปรี้ยวเลยครับ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน มันคือเป็นไง เค้กใบเตยลูกตาลทานกับลูกชุบ โอ้
ตรงนี้ อันนี้คืออะไรครับ ลูกตาล ลูกตาล เออคือได้กินที่นี่เป็นที่แรก เพราะว่าถ้าถ้าใครอยากจะกิน
มื้อเร็ว
ซุปด้วย กินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกแบบ

และตอนนี้นะครับผมกับพี่หอยนะครับผมโอ้โหก็
ทานมาทั้งของขาวและของหวาน

บอกได้เลยว่าร้านโดนร้านเฟื่องคาเฟ่นะครับ

บอกตรงว่าโดนมากแล้วก็อยากบอกกับแมวค่ะ

ร้านหน้านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปร้านดังครับผม

สำหรับการเดินทางมาที่เฟื่องคาเฟ่จากแยกประชาเกษม
เลยมาเลี้ยวซ้ายเข้าทางซอยเขาหล่น
ผจญภัยประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ร้านเปิดให้บริการวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์
เวลาเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แต่ช่วงโควิดนี้ร้านเปิดให้บริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
กินล้างบาง
เราอยู่กันที่ตำบลสาริกาจังหวัดนครนายก
หลังจากที่แนะนำร้านโดนไปแล้วมาถึงร้านดังกันบ้าง
จะเป็นร้านอะไรเพราะอะไร

สา ริกา นะครับผม

ครัวริมทานนะครับมีน้ำมีปลา

ห่านฟ้ากินไข่

จากที่นี่นะครับยังมีอาหารแบบอร่อยแล้วนะครับ
ยังมีแบบบรรยากาศที่สวยงามมากครับ

ข้างหลังของเรานี่ครับก็เป็นลำทานนะครับ

เมื่อก่อนเป็นน้ำตกไซโยกหรือว่าอะไรอย่างนี้

ข้างหน้าเราเนี่ยนะคือเขื่อนขุนด่านปราการชน

ด้วยความที่ร้านอยู่ในรีสอร์ท
จึงมีบรรยากาศสุดผ่อนคลาย
อยู่ติดริมน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกวังตะไคร้
สามารถมองเห็นวิวภูเขาและสรรเขื่อนขุนด่านปราการชน
ที่ช่วยเพิ่มรสชาติในระหว่างทานอาหารได้เป็นอย่างดี

ยังสามารถลงเล่นน้ำได้อีกด้วย
นี่คือร้านดังที่ใครเป็นต้องแวะหย่อนใจฝากท้องที่นี่กันสักมือ
ผมบอกเลยนะว่า ครับ โอ้โห บรรยากาศดีไหมครับ บรรยากาศ
เหมือนเมืองนอกอะเอาตรงนะเหมือนซานฟาน ซานฟานคือประเทศอะไรครับ?
ซาฟารีเวิลด์ แล้วตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีแล้ว ครับผม
อาหารผมก็ว่าไม่ น่าแพ้กัน ครับผมมัน อืมมันต้องอยู่แล้วครับผมมันต้องดีอยู่แล้วครับ
มาที่เมนูแรกของเรานะครับนี่เลยครับกุ้งสวรรค์ราดมันปูครับ
และมาเมนูต่อไปครับสลัดผลไม้กุ้งกรอบครับผัดชาปลาคังครับ
แกงคั่วหอยขมครับปลากระพงทรงเครื่องครับ
และเมนูสุดท้ายครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนครับ
ชื่อชะเอมนะคะเจ้าของร้านครัวริมทานมีน้ำมีปลาค่ะ
เรามีรีสอร์ทมาก่อนชื่อริมทานรีสอร์ทนครนายกนะคะ
ร้านอาหารของเราเพิ่งเปิดมาได้ครบหนึ่งขวบเมื่อเดือนพฤศจิกานี้เองค่ะ
จุดขายของเราติดลำทานแล้วก็ทุกโต๊ะเนี่ย
เราจะมองเห็นลำทานเป็นลำทานธรรมชาติมาจากน้ำตกวังตะไคร้ค่ะ
ครัวริมทางมีน้ำมีปลาถึงจะเป็นน้องใหม่
แต่ว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็รสชาติอาหาร
รับรองว่าจะไม่ผิดหวังครัวริมทานมีน้ำมีปลาอร่อยเฉียบค่ะ

ต้องเป็นผมแล้วแหละ มันเข้ากับหน้าตาของผม อ่าสลัดผลไม้กุ้งกรอบนะครับ ใช่แล้วล่ะ อ่า อืม

กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ายั่วจ้าโอ้โหแต่ว่าขนาดจับนี้ยังกรอบมากเลยครับ
อื่นอาจจะห่ออย่างนี้พอเปิดออกมาเหลือตัวแค่นี้

แต่อันนี้กุ้งกุ้งกรอบทอดอย่างดี

หวานกำลังพอดีไม่หวานมากจนเกินไป
ผลไม้ก็สดแล้วก็มีความกรุบกรอบด้วย

คุณไปของประมาณครีมครีมแล้ว
ผมขอของชอบผมแล้วกัน
ผัดชาปลาคัง

ง่ายของเราไม่เป็น ปลาคังนี่ สดมากแล้วแบบหนังมันกรึบๆเสร็จแล้วว่า
เครื่องเคียงเครื่องผัดฉาของเขาเนี่ยเครื่องแกงของเขาเนี่ยหอมมาก
อ่ามันต้องแบบนั้นนะ จัดจ้าน อืม อร่อยมาก ปลาสดมาก
ต่อไปต่อไป คุณคุณคุณมาแต่กุ้งเลยวันเนี้ย ต่อไป กุ้งสวรรค์ราด มันปู อ่า อืม
เดี๋ยวขอกินมันปูก่อนดีกว่า มันปูแบบมันปูเล่นๆเลย
ครับ ดูสิครับ มีเนื้อปูด้วยครับ กินแต่มันปูเลย

ความเค็มนิดนิดเดี๋ยวเรามาชิมกุ้งกันบ้าง อ่านี่ครับ นี่ครับ
กุ้งใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มากโอ้โหแล้ว น่าอร่อยมาก แล้วคุณ อ่า
เนื้ออยู่นู่น เอามันปูราดลงไปหน่อยนะ ชอบกินหัวมันครับ

เนื้อกุ้งนะครับผมบอกเลยว่า สดมากแล้วก็เด้งมาก
มีความหวานด้วยในเนื้อกุ้ง แล้วก็เด็กก็ทานได้มัน อร่อยมาก
ไม่เผ็ดครับผมเป็นรสชาติกลางกลาง เอาล่ะต่อไปเป็นของผม
อือหือ มันจะได้อยู่ในร่ม อันนี้ ก็คือห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนใช่ไหมผมอยู่ในร่ม
ครับผมใช่แล้วครับผมให้โดนมะพร้าวด้วย อุ้ยนี่ไงเนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวมันมีปลาหมึกด้วยกุ้งด้วยอะไรอย่าง
ของทะเลไงครับ นี่ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ผมว่ามะพร้าวมันช่วยให้เครื่องแกงแล้วก็อาหารทะเลอะกลมกล่อมครับ
อร่อยอร่อยแล้วเครื่องแกงดีคือเขาไม่ห่วงเครื่องแกงอะต่อไป
ใช่ คุณแม่คุณแม่ทำเป็นอันนี้คุณแม่ทำเป็น

ต้องชื่นชมที่นี่ก่อนเครื่องแกงนี่สุดยอด
ไม่หวงเครื่องแกงเครื่องแกงหอม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ตัวหอยเนี่ยกรุบเลยไม่เหนียว มันไม่เหนียว
มันตัวพอดีคำไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก
เมนูสุดท้ายเมนูสุดท้ายครับปลากระพงทรงเขี้ยงครับ
ทรงเครื่องไง ทรงเครื่องนะ ทรงเครื่อง ครับผม

เป็นไงบ้างอะ มันอร่อยครับ เครื่องเคียงอะเข้ากันมาก
เออว่ะ มีความเปรี้ยวมีความเผ็ดตรงนั้นเลย
นี่ผมรู้สึกว่าเขาปรุงเครื่องเคียงมันด้วย ใช่ฮะ
ปรุงเครื่องเคียงมาอร่อยมาก แล้วเนื้อปลาก็ไม่จืดด้วย อืม
บอกได้เลยอาหารอร่อยบรรยากาศดีอย่างนี้โอ้ตายแล้วมา
เถอะครับไม่ไกลเลยไม่ไกลขับมาชั่วโมงนิดนิด นะฮะ ครับ
โอ้โหผมกับพี่หอยนะครับก็ชิมกันมาทุกเมนูแล้วนะครับ
ผมบอกได้เลยว่าร้านดังครัวริมทานมีน้ำมีปลาอร่อยเฉียบ
และตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงเข้าครัวรัวตะหลิวนะครับผม
อีกแล้วเหรอ ที่เราต้องโชว์ฝีมืออะไรกันอย่างนั้นน่ะเหรอ อืมใช่ครับผม
ใช่ครับก่อนที่เราจะไปโชว์ฝีมือนะครับ
เดี๋ยวขอถามพี่หอยก่อนว่าชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับ
นูสุดท้ายคือเมนูนี้ผมติดใจในสมุนไพร ครับ
ที่เขาปรุงมาแล้วลาดลงไปในปลากระพงผมชอบเมนูนี้ชอบเมนูนี้
ชอบเมนู เราก็ต้องไปทำเมนูนี้ไปดูกันเลยครับ จ้า
ภารกิจนี้ไม่ใช่เล่นกันขำแต่เดิมพันเพื่อคุณผู้ชม
ที่อยากไปลองกินกันถึงที่ โดยเราจะทำเมนูปลากระพงทรงเครื่อง
หอยจะสวมบทบาทเป็นพ่อครัวลงมือปรุงอาหาร
ส่วนน้องแซคจะเป็นคนคอยบอกสูตรแต่มีอุปสรรคคือ
การที่พ่อครัวของเราจะต้องสวมหูฟังเพื่อตัดเสียงรอบข้าง
อย่างนี้จะสื่อสารกันรู้เรื่องไหมครับเนี่ยปลากระพงทรงเครื่องจะออกมาเป็นอย่างไร
ตรงตามสูตรหรือไม่หากรสชาติแม่ครัวให้ผ่าน
จะได้รางวัลพิเศษเพื่อแฟนแฟนรายการเป็นส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนี้ไปเลยครับ
มาเอาใจช่วยพี่หอยกันหน่อยนะพวกเรา
ถ้าทำอร่อยโดนอกโดนใจเจ้าของร้านนะครับผม ครับ
จะได้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับใคร
สำหรับแฟนรายการกินล้างบางครับผม เฮ้ยเพราะแบบเป็นแฟนกินล้างบาง
มาบอกเขาบอกว่าดูการกินล้างบางมาถึงปั๊บลดสิบเปอร์เซ็นต์.
ใช่ครับผมเป็นเวลาสามเดือนครับผมอ่า
ได้ถ้าอย่างนั้นมาเลยดีกว่า มามาเอาเอาเอาของมา พร้อมครับมา
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็พร้อมแล้วนะครับ
ว่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนเอ่ยแล้วก็ถุงมือเอ่ย
พี่หอยก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ พร้อมไหมครับ
และมีเวลาสำหรับภารกิจนี้เพียงสามนาทีเท่านั้น
พร้อมนะครับ โอเคมาเลยครับ มา
วัตถุดิบแรกนะครับผมหอมแดงครับ หอมแดง ฮะ หอมอะ
มะ นาว เออ มะ นาว

พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า ขิงขิง ขิง ฮะ ขิงใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ กระ
ทียม กระเทียม ใหญ่ กระเทียมใหญ่ เออ

และ น้ำปลา

ตาแน่
เสร็จแล้ว

เชิญคุณบุษบา มาเลยครับ เดี๋ยวคุณบุษชื่ออะไรนะ
เอมค่ะ คุณบางมาจากไหนวะ ไม่

สันให้ผ่าน รสชาติรสชาติ

เยี่ยม ผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผ่านผ่านผ่านค่ะ เย้

สองคนก็สำเร็จนะครับผม

ท่านใดนะครับที่มากินอาหารที่ครัวริมทาน

รับไปเลยส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เย้
ในระยะเวลาสามเดือน ผ่าน

เดี๋ยวเราไปกินร้านเด็ดกันต่อครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งร้าน แต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นร้านอะไรนะครับผม
ถ้าอยากรู้นะครับช่วงหน้านะครับห้ามพลาดนะครับ จ้า
เชิญกินอาหารรสเด็ดริมลำทานท่ามกลางธรรมชาติ
โดดน้ำคลายร้อนให้ชื่นใจได้ที่
ร้านครัวริมทานมีน้ำมีปลา
เปิดให้บริการทุกวันเวลาสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
พร้อมรับสิทธิพิเศษสำหรับแฟนรายการกินล้างบาง
รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน
มาตำบลสาริกาทั้งทีมีแต่ร้านสวยๆบรรยากาศดีๆทั้งนั้น

สองหนุ่มของเราจะพาไปชิมร้านอะไรเด็ดอย่างไร

และตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับผม

และที่นี่ครับคือร้านเด็ดของเราครับ
นี่เลยร้านครัวปลาทู

คนจะเต็มร้านเลยใช่ใช่ไหม

เวลาตอนนี้ครับเกือบตีสองแล้วนะครับ

ใช่ครับผมแต่ช่วงกลางวันนะครับบอกเลยว่า
บรรยากาศที่นี่ดีมากมากมี

และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
และพี่หอยไปกินล้างบางกันเลยครับ ไปครับ

ชนแล้วชนอีกเอ้ย คุณ อุ้ย

เปิดมาประมาณหกสิบปีแล้วครับ
แล้วก็มารุ่นแม่แล้วก็มาเป็นรุ่นผมครับ

คือขายวันต่อวันไม่มีของเก่าคือร้านอาหารของเราคือเป็นร้านอาหารริมน้ำ
สามารถทานอาหารแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยได้เลยครับถ้าได้มาลองรับรองอร่อยเฉียบ
แทมแทมแท ม อะไร ไอ้ มาสิครับ คิดถึงบ้านมากบรรยากาศเข้ากับบรรยากาศมากครับท่านผู้ชมครับครับ
ที่นี่ที่ไหนอะ ครัวปทุม ข้างหน้านี้เป็นอะไรน้ำตกวังตะไคร้ ที่นี่คือครัวปทุม ครับผม น้ำตกวังตะ
ใช่ไหมมันเป็นสถานที่สำคัญสำหรับชาวโซเชียลครับเพราะว่าถ้าอยากได้ยอดเพิ่ม
เมื่อไหร่ให้คนติดตามเพิ่มจะต้องมาสับตะไคร้ที่นี่
แล้วก็โอเคนะ นี่นะกรุบกริบกรุบกริบ ครับผม มารับประทานอาหารกัน
เริ่มจากเมนูนี้ เป็นส้มเอ็นดีดีนี่หนักหนาตักให้พี่หอยสอง เอาเอาร้อนๆเลย

น้ำซุปรสเผ็ดเปรี้ยวจัดจ้านกับความกรุบกรอบของกระดูกหมูอ่อน
บอกเลยว่าอร่อยจนต้องดูดนิ้ว อื้อหือ

มันอร่อยอย่างประหลาดไม่น่าเชื่อ
ม เอย ผมเป็นคนชอบขึ้นไม่ชอบลง
ไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลง เฮ้ย มัน ใช่
มันแซ่บมันแซ่บอ่าเดี๋ยวลองมาชิมน้ำต้มแซ่บกันดูครับ
อืม
รสชาติจัดจ้านมากอร่อยมากเดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปดีกว่าครับ
ไม่อยากรับประทานเลยอะเมนูเนี้ย มันแสลงใจ ทำไมอะ
เล่นเองตบเอง ปลาทับทิมเผา ปลาสดสดขนาดกำลังพอดี
นำมาเผาจนหอมฟุ้งเนื้อสีขาวนวลทานคู่
กับน้ำจิ้มรสแซ่บควรค่าแก่การลองครับ
นอกจากปลาน้ำจิ้มของเขาต้องต้องต้องโดน
ต้องโดนแน่นอนราดลงไปครับ
เนื้อพอดีกำลังเด้งแล้วก็หวานหวานอะใช่แล้วบวกกับน้ำจิ้มซี

ของคุณปลาไปแล้วใช่ไหม ผมขอเมนูส้มตำหอยดอง ครับ ส้มตำหอยดอง
ใช้หอยดองดี น่าจะเป็นหอยดองแม่กลองจากแม่กลอง
มันจะไม่เค็มหอยดองที่นี่มันจะไม่เค็ม
มันจะหวาน ผสมความเผ็ดอร่อยส้มตำไทยไข่เค็มประกอบ
อ่า ส้มตำไข่เค็มที่นำมาประยุกต์ใส่ปลากรอบรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บนัว
ด้วยการตำจากฝีมือแม่ครัวพิเศษด้วยปลากรอบที่นำมาโรย
จานนี้กินเพลินกรอบแซ่บฮ่าฮ่า เสียงกรุบๆเลย
เป็นตำไทยที่มีความแซ่บของน้ำ อืม น้ำน้ำยำมันครับ อืม
พอกันเลยอร่อย แล้วปลากรอบอร่อยมาก ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ อืม
ไม่ชอบทานเผ็ดอ่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดก็สั่งได้
อืมนะครับผมแล้วปกติแล้วเขาจะไม่ใส่ประกอบนะ
ตำไข่เค็ม อืม ใส่เพื่อเพิ่มความแซ่บความนัวเข้าไปอีก อืม
ครับผม อืมอะเมนูต่อไป คุณรู้ประวัติของยำคะน้าไหม ยำคะน้า
เฮ้ยก่อให้เกิดดำดำคณะเกิดขึ้นคือมีแม่อยู่คนนึงนะ
แล้วเขามีลูกสาวแล้วลูกสาวเขาเรียนเรียนเป็นเชฟอะ
เขาชอบทำอาหารพอดีน้องของแม่นะเขาจะมาเที่ยว
ก็เลยบอกเออมามาเดี๋ยวทำให้ลูกสาวเนี่ยทำทำอะไรให้กิน
น้องของแม่มาปั๊บมาเดินมาเห็นหลานดีใจเฮ้ย ไอ้หลานเลยทำอะไรอะ
ไอ้หลานเมื่อนั้นก็บอกยำคณะคณะยำคณะเฮ้ยนี่มาที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าครับผม
ยำรสจี๊ดที่อุดมด้วยประโยชน์จากผักคะน้ากรอบด้วยผักคะน้า
ซีดซาดด้วยน้ำยำต้องลองครับผม
คล้ายกับหมูมะนาวอะ อืมแต่อันนี้จะเป็นยำคะน้า ใส่กุ้ง
แต่มันมันคือคือคณะอันนี้มันไม่ได้ลวก
มันก็เลยดูความสดความอะไรมันดี อืมดีมาก มีความกรอบมากคะน้าครับ
แล้วก็น้ำยำก็พอดีอะอืมเผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
คือยำของเขาส้มตำของเขาเนี่ยรสชาติกลางครับ
คือถ้าใครอยากกินเผ็ดก็บอกเขาได้ผม ว่านะ แล้ว กุ้งก็ไม่สุกเกินไปไม่แข็ง
กำลังพอดีเลยครับเมนูต่อไปครับไก่ย่างกะทิครับ
ไก่ย่างกะทิไก่ย่างรสนุ่มไม่ธรรมดา
ด้วยการนำไก่มาหมักกะทิและย่างเป็นอย่างดี
จนได้ความหอมและความนุ่มหากได้กินเป็นอันลืมไก่ย่างทั่วไปแน่นอน
น้ำจิ้มเขามีอยู่สองแบบมีน้ำจิ้มเข้มนี่ก็คือน้ำจิ้มแจ่ว
ครับผมส่วนอันนี้เป็นใสนิดนึงจะเป็นน้ำจิ้มไก่
ใช่ น้ำจิ้มแจ่ว ครับผมนี่ คุณเลือกอะไร
อร่อย มีความมันของกะทิครับในตัวไก่ในเนื้อของไก่ครับ อืม
วกกับน้ำจิ้มที่เป็นรสเด็ดของทางร้านอืมเดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มไก่บ้าง
น้ำจิ้มไก่ก็จะจะได้รสออก หวานหวาน เปรี้ยว ครับผม อ่า จ้ะ
แต่น้ำจิ้มแจ่วก็ได้กินเผ็ดอืมความเผ็ดความเปรี้ยวอืม
ครับผม อะเมนูสุดท้ายขอเป็นผมแล้วกัน อันนี้ลาบทอด ทอดลาบครับ

ลาบทอดนำลาบหมูมาทอดด้วยความร้อนจนได้ความแซ่บที่กรุบกรอบ
เผ็ดแซ่บเคี้ยวเพลินเจริญใจครับผม
เฮ้ย รายการนี้เขาเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ ครับผม

แน่ ไปเลยนะครับผม

ความเป็นลาบแล้วเขารสชาติพอดีแล้วเอาไปทอดปั๊บเนี่ย
มันทำให้เกิด texture หรือว่า
คือลาบที่กินอะมันจะกรอบ

ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวคั่วที่ไม่ละเอียดมากนะครับ
มันจะไม่อร่อยมันจะไม่ได้ ใช่ครับ มันต้องกรุบมันต้องกรุบ อร่อยมากขอบคุณมากที่พามาร้านนี้

บอกได้ว่าร้านเด็ดวันนี้ครัวปฐุม
อร่อยเชียบ
ล้างบางกันเลยครับ ไป จัดไปป๋า

จะให้ล้างตรงไหน

ล้างจานครับ อ๋อเหรอ ล้างบาง ล้างบางนะ
ครัวปฐุมริมคลองวังตะไคร้
เป็นร้านอาหารอีสานบรรยากาศบ้านบ้าน
สามารถลงไปเล่นน้ำเพลิน

เปิดให้บริการทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ร้าน ยี่สิบเอ็ด เมนู
ครั้งหน้านุ่มแซคของเราจะพาไปล้างบางที่ไหนกับใคร
ต้องมาติดตามชมกันนะครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด

คุณถามว่าผมรู้สึกยังไงใช่ไหมผมรู้สึกว่าคุณสบายไป ครับผม
เอาละครับ คุณ คุณจะอิ่มไปแล้ว
มันเหมือนได้แบบว่ามาสัมผัสธรรมชาติได้
เป็นนาอันนี้มีแบบว่าลำทานอะไรอย่างนี้
แล้วได้แบบกินอาหารอร่อย อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับผมและครั้งหน้าเราจะไปกินล้างบางกันที่ ขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บางใสร้านใสที่ว่าเด็ด จ้ะ เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงเท่ตามไปกินให้หมดบาง
ในกิน กินล้างบาง สวัสดีจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีครั บ
วันนี้ผมเอเชยามิชัยทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการแทนลูกแซคชุมแพรนะครับ
ตลอดไปครับตลอดไปครับ
ไม่ได้ ต้องมีผมครับรายการนี้ต้องมีผมคนเดียวเท่านั้นครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางไซนะครับจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาร้านอาหารที่ดัง

ตลบหลังครัว นะครับ รัวตะหลิว
โอ้โห ในกินล้างบาง